จะเป็น สอง กิจกรรมทางการเมืองที่หมุนเวียนมาทุกวันรอบนี้

จัดกิจกรรมครบรอบ สิบสี่ ตุลาหนึ่ง

เหตุการณ์นี้ก็คือจะมีนายแพทย์วิชัยโชควิวัฒน์ประธานมูลนิธิ สิบสี่ ตุลาก็มาร่วมด้วยนะครับ
เห็นมีพี่ช่อมีคุณอี้แทนคุณก็มาร่วมกิจกรรมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาด้วยนะครับ
รอบนี้ถือว่าใกล้จะครบครึ่งศตวรรษแล้วของ เหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาหนึ่งหก ครับอืม